ที่สะพานภูมิพลก็จะมีการจัดกิจกรรม
เพื่อร่วมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็เป็นข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เช้าวันนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ

ที่เกิดขึ้นในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงราชการที่เก้า
ที่สะพานภูมิพลหนึ่งมีการจัดกิจกรรมนะคะ
ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ห้า ธันวาคม สอง
ทำบุญถวายมหาสังขทานพระสงฆ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูป
เพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีประชาชนมาร่วมเป็นจำนวนมากเลย
ติดตามจากคุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานสดมาจากสะพานภูมิพลหนึ่งค่ะ
กิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่เปิดให้ประชาชนร่วมมาทำบุญ
ถวายสังขทานพระสงฆ์จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูป
ที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะคือบนสะพานภูมิพลหนึ่ง
ในส่วนของพิธีการค่ะได้เสร็จสิ้นลงไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
มีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ
ย้อนกลับไปดูภาพตั้งแต่ก่อนเริ่มงานนะคะ
ประชาชนทั่วสารทิศหลั่งไหลมารวมตัวกัน
เข้าแถวรอขึ้นสะพานภูมิพลหนึ่งกันตั้งแต่ช่วงเวลาสองนาฬิกาที่ผ่านมา
เพื่อจับจองพื้นที่บนสะพานภูมิพลหนึ่ง
เข้าร่วมพิธีทำบุญถวายมหาขออภัยค่ะเข้าร่วมพิธีทำบุญถวายมหาสังฆทานพระสงฆ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูป
ภายในงานร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ห้า ธันวาคม สองพัน
เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสถาบันพระมหากษัตริย์
และถวายพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
กิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์นี้ค่ะเริ่มขึ้นในช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกาสิบเก้านาที
ประชาชนจำนวนมากได้ร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุด
และเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องทั่วบริเวณสะพานภูมิพลหนึ่ง
เหนือคุ้งน้ำเจ้าพญาบริเวณคลองลัดโพจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
พร้อมร่วมเขียนโปสการ์ดกล่าวคำปฏิญาณในการทำความดี
ซึ่งโปสการ์ดทุกใบนะคะผู้จัดงานจะนำเข้าพิธีสวดมนต์ข้ามปี
และจะส่งกลับให้แก่ประชาชนค่ะ
จากนั้นพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
ประธานในพิธีจุดทูปเทียนบูชาพระรัตนไตย
และจุดเครื่องทองน้อยถวายสักการะ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เข้าสู่ช่วงพิธีสงฆ์และถวายมหาสังฆทานพระสงฆ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปค่ะ
นาวนิชคำขานอายุ ห้าสิบ ปี ชาวสมุทรปราการที่มารอ
เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ตั้งแต่ห้านาฬิกาบอกว่า
ตั้งใจมาทำบุญขอพรให้ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้พระราชทานสะพานแห่งนี้
รวมถึงประตูระบายน้ำของรัฐโพ
ทำให้ชาวสมุทรปราการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเรารักท่าน
เป็นเหมือนพ่อเรา คนหนึ่งแต่แรกเราใช้แพ มีแพขนานยนต์อยู่ข้างล่างเพื่อส่งลูกไปโรงเรียน พอมีสะพานอันนี้มาก็สะดวกขึ้นถ้าเราลงแพเนี่ยบางทีมันอันตราย แต่พอเรามีสะพานนี้เราเริ่มมีรถ ก็สะดวกสบายในการที่ขึ้นได้ขึ้นมาแล้วขับรถไปส่งลูก
พ่อเหนื่อยมากับเราเจ็ดสิบปี
กับแค่วันนี้ที่เราต้องเดินขึ้นมา
ไม่เท่ากับที่พ่อเหนื่อยมาเจ็ดสิบปีเลย
สะพานภูมิพล๑และสะพานภูมิพล๒
สถานที่จัดงานในครั้งนี้ถือเป็นสะพานแห่งพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ในหลวงราชการที่เก้าพระราชทาน
เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน

เพราะช่วยลัดทางเพื่อเลี่ยงเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เป็นความผูกพันสำหรับพี่น้องประชาชน

ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน

ที่สำคัญตรงนี้นะครับมีโครงการพระดำริที่ว่าคลองรัฐโพ
ซึ่งก็ช่วยพี่น้องประชาชนคนไทยจากเหตุภาวะน้ำท่วมด้วยนะครับ

เป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับที่ทำให้เห็นว่า
พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอยู่เสมอ
หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์นี้ค่ะ
ประชาชนที่มาร่วมงานนะคะจะได้รับดินของพ่อในลักษณะนี้ค่ะ
รวมไปถึงจะได้รับเหรียญที่ระลึกนะคะเป็นรูปเลขเก้าไทยค่ะ
เหรียญเหรียญที่ระลึกนี้นะคะจะมีทั้งหมด ห้าหมื่น ชิ้นค่ะ
และสำหรับการจราจรบนสะพานภูมิพลหนึ่งนะคะจะเปิดใช้การจราจรได้ตามปกติในช่วงเวลาเที่ยงวันของวันนี้ค่ะ
กมลวันการีพัฒน์รายงานสดจากสะพานภูมิพลหนึ่งค่ะ